สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ สด เอาล่ะ
ผ่าน ยี่สิบสอง พฤษภาคม โอ้ แองจี้ ถูกต้อง เลิกกี่โมงคะแม่เมื่อกี้
หล่อนเต็มเหนียวเนาะวันนี้วันนี้เหมือนเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะ
นะ เมื่อกี้ไม่จะเป็นนาตาชาแม่จะปลอมตัวเป็นแม่บ้าน
ไปไม่ได้กลัวคนเขาเห็นก็เลยเป็นแม่บ้านเพื่อไปสืบว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยตกลงเขาเซ็นกี่ ข้อ มี อะไรบ้าง คุณแม่ ข้อตกลงยัง ไงกันบ้าง นี่จริงๆนี่ยังยังไลฟ์สดกันอยู่นะคะ ตอนนี้เป็น ช่วงตอบ คำถามละ ใช่ช่วงนี้เป็นช่วงตอบ คำถามก็ นี่เป็นการช่วงตอบคำถาม แล้ว เป็นการตอบ คำถามของทุกคนละ นะฮะแน่
นอนเราเชื่อว่าวันนี้ของไทยรัฐของเราเมื่อกี้ช่วงข่าวเย็นของเราเนี่ยนะฮะก็มีการสด รายงานสด
การคุยกันวันนี้ทีนี้ผู้สื่อข่าวค่ะณตอนนี้ก็คือมีการรายงานสถานการณ์ต่าง
เรื่องของข้อตกลงต่างรวมไปถึงตอนนี้มีการตอบคำถามอยู่
ที่เมื่อกี้กำลังดูอยู่เนี่ยคือคุณทิมกำลังจะแบบอะ
เหลืออีกแค่ไม่กี่นาทีจะมีการจบแล้วเพราะว่าเขาก็จะมีเวลาเวลาของเขาในวาระแรกนี้นะคะ
สำหรับแปดพักการเมืองเพื่อจัดตั้งรัฐบาลก็จะมีพักเก้าไกล
พักเพื่อไทยพักประชาชาติพักไทยสร้างไทยพักเสรีรวมไทย
พักเพื่อไทยรวมพลังพักเป็นธรรมแล้วก็พักพลังสังคมใหม่
ระหว่างพักร่วมรัฐบาลโดยทุกพักเห็นร่วมกัน
แล้วก็ต้องการผลักดันเรื่องดังต่อไปนี้
ข้อที่หนึ่งก็คือฟื้นฟูประชาธิปไตยรวมไปถึง
การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชนให้เร็วที่สุด
โดยมีสมาชิกสภาร่างรัฐมนู
ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน
ยืนยันและผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะ
เพื่อที่จะรับประกันสิทธิสมรสสำหรับคู่รักทุกเพศ

ผลักดันการปฏิรูประบบราชการ
ตำรวจกองทัพและกระบวนการยุติธรรม
ให้มันสอดคล้องกับหลักประชาธิปไตย
โดยจะยึดหลักความโปร่งใสทันสมัย
มีประสิทธิภาพและผลประโยชน์สูงสุดของประชาชน

เปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจ
ทั้งนี้ยังคงไว้ซึ่งกำลังทหารในยามศึกสงคราม
ห้า ร่วมผลักดันกระบวนการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืน

โดยจะมีการคำนึงถึงหลักการด้านสิทธิมนุษยชน
การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม
การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
รวมไปถึงทบทวนภารกิจของหน่วยงาน
และการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวกับความมั่นคง

ผลักดันเรื่องของการกระจายอำนาจ
ในแง่ภารกิจและงบประมาณ
เพื่อจะให้ท้องถิ่นตอบสนองความต้องการ
ของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสม
มีประสิทธิภาพและปราศจากการทุจริต
ข้อที่เจ็ดแก้ไขปัญหาการทุจริต
โปร่งใสมีการเปิดเผยข้อมูลรัฐในทุกหน่วยงาน
ข้อที่แปดร่วมฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยยึดหลัก
เพิ่มรายได้ประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำ
และสร้างระบบเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างเป็นธรรม
ข้อที่เก้าก็จะเป็นเรื่องของการยกเครื่องกฎหมาย
เกี่ยวกับการทำมาหากินแล้วก็การดำรงชีวิตของประชาชน
อย่างเช่นอะไรบ้างตัดลดหรือพักใช้ชั่วคราว
ซึ่งการอนุมัติอนุญาตที่ไม่จำเป็น

ให้ความช่วยเหลือสภาพคล่องทางด้านการเงิน
สนับสนุนเรื่องของอุตสาหกรรมและสินค้าไทย
ให้มีความเข้มแข็งสามารถที่จะแข่งขันกับตลาดโลกได้
ข้อที่สิบ ยกเลิกการผูกขาดและส่งเสริมการแข่งขันทางการค้า
ที่เป็นธรรมในทุกอุตสาหกรรม
อย่างเช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
โดยพักประชาชาติขอสงวนสิทธิ์ในการไม่เห็นด้วย

อันนี้เรื่องของอุตสาหกรรมอย่างเช่นเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เรื่องของการแบบผูกขันและการส่งเสริมการแข่งขัน

ประชาชาติขอสงวนสิทธิ์ในการไม่เห็นด้วย
เฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเหตุผลทางด้านศาสนานี่แหละ

ด้วยการผลักดันกฎหมายปฏิรูปที่ดิน
มีการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม
แก้ปัญหาแนวเขตป่าไม้แล้วก็ที่ดินของรัฐที่มันทับซ้อนกับที่ดินของประชาชน
รวมไปถึงการทบทวนคดีที่เป็นผลจากนโยบายทวงคืนผืนป่า
ปรับปรุงโครงสร้างการผลิตไฟฟ้า
คำนวณราคาแล้วก็กำลังการผลิตที่มันเหมาะสม
เพื่อที่จะลดค่าครองชีพของประชาชนและสร้างความมั่นคงทางพลังงาน
มีการจัดทำงบประมาณแบบใหม่ค่ะ
โดยเน้นใช้วิธีการจัดงบประมาณฐานศูนย์
สร้างระบบสวัสดิการดูแลประชาชน
ตั้งแต่เด็กแรกเกิดไปจนถึงผู้สูงวัยเลย
โดยคำนึงถึงความเหมาะสมและภาระทางการคลังระยะยาว
แก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเร่งด่วน

เป็นคำถามที่นักข่าวก็ถามกันค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ
กัญชากลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดให้โทษ
บรรยัติของกระทรวงสาธารณสุข
โดยมีกฎหมายควบคุมและรองรับการใช้ประโยชน์จากกัญชา
เรื่องของการส่งเสริม เกษตรกรและ ประสุทธิ์ให้ปลอดภัยวัน นี้คุณจะ แต่งตัวไปที่
คุ้มครอง รักษาผลประโยชน์ของเกษตรกรก็แค่ประท้วงอย่าง
ลดต้นทุนการผลิตส่งเสริมการตลาด
ส่งเสริมการเข้าถึงเทคโนโลยีและแหล่งน้ำ
สร้างความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกร
เพื่อที่จะวางแผนการผลิตและรักษาผลประโยชน์เกษตรกร
ส่งเสริมอุตสาหกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร
เพื่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจ
เรื่องของการแก้ไขกฎหมายประมงข้อที่สิบแปด
ขจัดอุปสรรคเยียวยา
มีการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพประมงให้ยั่งยืน
สิบเก้า ยกระดับสิทธิแรงงานทุกอาชีพ
ให้มีสภาพการจ้างงานที่เป็นธรรม
แล้วก็ได้รับค่าแรงค่ะที่เป็นธรรม
อดคล้องกับค่าครองชีพและการเติบโตของทางเศรษฐกิจ
ยี่สิบ ยกระดับเรื่องของระบบสาธารณสุข
เพื่อที่จะให้ประชาชนเข้าถึงระบบสาธารณสุขที่มีคุณภาพ
ทั้งการป้องกันรักษาแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพด้วย
เรื่องของการปฏิรูปการศึกษาค่ะ
เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพความเหลื่อมล้ำและส่งเสริม
รู้ตลอดชีวิต สิบ ยี่สิบสอง สร้างความร่วมมือและกลไกภายในและระหว่างประเทศเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของฝุ่นพิษนะคะ รวมไปถึงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์โดยเร็วที่สุด อืม
และ ยี่สิบสาม ดำเนินการนโยบายการต่างประเทศ
โดยการฟื้นฟูบทบาทผู้นำของไทยในอาเซียน
ตามกรอบความร่วมมือต่างโดยเฉพาะกรอบพระหุภาคี
แล้วก็รักษาสมดุลการเมืองระหว่างประเทศไทยกับประเทศมหาอำนาจ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าทุกพักเห็นพ้องนะคะว่าจะร่วมกันในเรื่องของการบริหารประเทศด้วยแนวทางปฏิบัติแบบตั้งต่อไปนี้
ก็คือเอาง่ายหนึ่งก็คือทุกพักเนี่ยจะคุ้มครองสิทธิพลเมืองและสิทธิการเมืองของประชาชนทุกคน
ข้อที่สองบอกทุกพักเนี่ยค่ะจะทำงานโดยสุจริต
ทุกพักจะยุติการดำรงตำแหน่งบุคคลนั้นโดยทันทีนะคะ
ข้อที่สามคือทุกพักจะทำงานโดยให้เกียรติซึ่งกันและกันต้องมีความจริงใจต่อกันสนับสนุนการทำงานซึ่งกันและกัน
โดยที่ยึดถือผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งมากกว่าผลประโยชน์ของพรรคใดพรรคหนึ่ง
ข้อสี่คือทุกพักมีสิทธิ์ผลักดันนโยบายอื่นผ่านรัฐมนตรี
ข้อห้าก็คือทุกพรรคมีสิทธิ์ผลักดันนโยบายผ่านสส เนี่ยค่ะแล้วก็มีการลงนามข้อตกลงการจัดตั้งรัฐบาลทั้งแปดพรรคการเมืองแล้วก็โชว์ให้สื่อมวลชนจำนวนมากวันนี้ได้ดูกัน
ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นแนวทางการปฏิบัติของทุกพรรคนะครับห้าข้อส่วน เอ็ม โอ ยู นะครับที่มีการเซ็นไปก็คือทั้งหมดยี่สิบสามข้อ ใช่
รวมไปถึงหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องราวของกัญชา นะครับว่าจะมีการผลักดันให้กลับไปเป็นยาเสพติดนะเห็นบอกคุณชูวิทย์นี่ยกมือเลย ค่ะ คุณชูไม่
แต่ไปดูข้อมูลก็คือไปผลักดันกับยาเสพติดแต่ถ้าสมมติเอามารักษา เขาจะเอามาทางกระทรวง สาธารณสุข อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง อืม ใช่ยังได้ ใช
ว่าอะไรที่แบบว่ามันมีข้อมูลอย่างชัดเจนเดี๋ยวต้องไปดูกันอีกว่าระยะยาวจะเป็นยังไง
คนสนใจมากก็อาจจะข่าวลือหรือไม่ลือก็ไม่รู้ล่ะ
เขาบอกเขาขอพักแล้วล่ะ ด้วยความที่เขาบอกเขาขอพักแล้วนะวันนี้คือจะขอลาออกจาก
ตำแหน่งหัวหน้าพัก อันนี้เป็นข่าวลืออยู่นะ อืมใช้คำว่าข่าวลือ
สะพัดอะ เพื่อเปิดทางให้สอสอภักดิ์พลังประชารัฐเนี่ยเพื่ออะไรฮะ
ย้ายออกจากพรรค ก็ไปสังกัดพรรคอื่นได้ภายในกี่วันนะแม่ถ้าเกิดออก
หกสิบวัน หมายถึงว่าแต่เดี๋ยวก่อนนะ
ยังย้ายไม่ได้เพราะกรกตยังไม่รับรอง กกตกว่าจะรับรองปุ๊บ อ่า
คุณเป็นสอสอปุ๊บถ้าพักแตกนึกออกไหมฮะพักโดนยุบพักแตกเนี้ย
ถึงจะย้ายได้แต่ณตอนนี้กรกตยังไม่ได้รับรองว่าเป็นสอสอนะฮะ
อันนี้ส่วนหนึ่งด้วย ก็เขาบอกว่าโอเคละเมื่อรับรองรับเริง
แล้วก็จะเปิดทางให้สอสอภักดิ์พลังประชารัฐเนี่ยย้ายออกจากพรรค
นายนิพิษอินทรสมบัติเนี่ยแก่นำพรรคพลังประชารัฐก็เปิดเผยว่า
แม่เขาก็อยู่ในพักนะ
ทำไมข้างนอกข่าวเร็วจังเลยเขายังไม่เห็นจะได้ข่าวอะไรเลย อ่า
เขายังไม่ได้ข่าวเลยเลยเพราะว่าอยู่ห่างจากพักเยอะ
แต่กระแสข่าวอะก็มีความเป็นไปได้นั่น
เขายังไม่ได้ยินแต่กระแสข่าวมันมีความเป็นไปได้
ต้องเรียนตามตรงว่าในฐานะคนนอกมองว่าพักพลังประชารัฐ
แล้วก็พักไทย รวมไทยสร้างชาติเนี่ย พร้อมที่จะแตกตลอดเวลา
เมื่อไม่มีผลเอกประยุทธ์ พักรวมไทยสร้างชาติไม่มีวันเดินไปได้
และเมื่อไม่มีพลเอกประวิทย์พักพลังประชารัฐก็ไปต่อ
ยาก เขาว่าอย่างนั้นนี่คือความจริงในการเมือง
ส่วนข่าวลือที่ว่าพลเอกประวิทย์จะลาออกอะ
จะเป็นการเปิดทางให้สอสอพักพลังประชารัฐเนี่ยไปซบกับพรรคเพื่อไทย
อย่าลืมนะฮะพรรคพลังประชารัฐนี่มีสสสี่สิบกว่าคนนะคุณหนุ่ม
ก็สามารถเป็นไปได้นะ เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะ
มีน้ำหนักสูงพอสมควรส่วนเรื่องกระแสข่าวไปดิวที่ฮ่องกง
ฮ่องกงดิวกับใครล่ะฮะคุณทักษิณอยู่ดูไบ
คุณทักษิณยังอยู่ดูไบอยู่น่าจะเดินทางพรุ่งนี้นะฮะ
ดิวฮ่องกงตนไม่รู้เรื่องเพียงแต่ว่าบุคคลอยู่ที่อยู่ในพักพลังประชารัฐ
หลายคนเนี่ยมาจากพรรคเพื่อไทยทั้งนั้นเลย ลองดูดีๆว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยส่วนมากก็มาจาก
ส่วนใหญ่มาจากพรรคเพื่อไทย ที่เป็นไปได้ว่าอาจจะไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยก็เป็นไปได้
ไปครบทรงชาติก่อนครับเดี๋ยวกลับมาฮะ
โอเคนะครับ พักเรื่องการเมืองซะหน่อย ไปเรื่องนี้นะครับ สักนิด
คือมีสำนักพราหมณ์แห่งหนึ่งครับเปิดให้กราบไหว้กี กีทอง กีมา
ไม่ใช่ศิวรึง ไม่ใช่ลึง อ่าแล้วยังมีการประกาศเป็นขึ้นป้ายด้วยว่าเป็นมวยคู่เอก
เอาลองดูภาพนี้หน่อยน้ำมึงไม่ต้องถ่ายหน้ากูติเวลาพูดถึงกี้เอาเปิดมา
มา นี่ ทำไมปิดอย่างนั้นล่ะ อ่า นี่ไงไม่เขาปิดไว้เลยทีเนี้ย มองไม่เห็นแล้วอืม
อย่าเรียกเขาแม่ชีนะวันนี้ดูไทยรัฐเขาบอก แม่พรามอย่าเรียกเขาแม่ชีเขาไม่ใช่แม่ชี แม่พราม
เขาเป็นแม่พรามเนี่ยนะฮะจากกรณีที่โลกออนไลน์เนี่ยนะครับเขาได้มีการเผยแพร่
เรื่องราวนะฮะของสำนักพราหมณ์ธรรมโชติฮิรันตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ดนะฮะบ้านหนองผักแผ่น
ที่ปากช่องนครราชสีมา โดยมีแม่พราหมณ์นวรัตน์กชพรศรีเมธาวงศ์เป็นเจ้าสำนักโกนศีรษะ
ใส่เสื้อสีทองทองเดินไปเดินมานะครับแล้วก็เรียกตัวเองว่าแม่พราม
พร้อมกับบอกว่าไอ้สิ่งที่เห็นเนี่ยนะมันเป็นไปตามตำราดูดวงตามศาสตร์คัมภีร์มหานาม
ที่ไหนเธอมาคัมภีร์ มหานะ ไม่รู้จักฮะ รู้จักไหมคัมภีร์มหารู้จักไหม อ่า
เขาบอกว่าเป็นการรักษาเยียวยาจิตใจของผู้หญิงที่ประสบทุกข์จากการทำแท้งซึ่งเสียค่าทำพิธีคนละห้าร้อยบาท
นี่นะฮะอ่าแม่ชีไม่กลัวเป็นฮิสโตกไงไม่รู้ใส่เสื้อยาวๆนะ ฮะ เอร้อนหรือเปล่า เสื้อสีดำ บาง บางบางเธอ
เรียกแม่ ชีเขาบอกห้าม เรียกเขาแม่ชีเขาไม่ใช่ แม่ชี เออ สักสิ สักสิ ไม่ใช่สักเนี่ย สัก ดำสัก เหมือนฉันเนี่ยอืม ร้อนนะ ไม่ใช่สิ แม่ พราหมณ์แม่พราหมณ์คิ้วนี่สักหรือเปล่า สักใช่ไหม หมายถึงศักดิ์สิทธิ์นะ อืมอ๋อสักยันอืมไม่ใช่นะสักคิ้วอะเนี่ยนะฮะต่อมาผู้ชมครับวันที่ยี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับฝ่ายปกครองร่วมกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านแม่พรามแม่พราม อ่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะรวมไปถึงสำนักพุทธ

และมีการสั่งให้เคลื่อนย้ายพระพุทธรูปองค์ใหญ่
ที่ตั้งอยู่ใกล้กับรูปปั้นอวัยวะเพศชาย
นี่แต่งชุดทำพิธีนี่คือไหว้ไงนี่คือชุดทำพิธี
อ่าชุดสีทองทองนี่นะฮะ
นี่แหละครับเพราะว่าขอให้ย้ายออกไปเพราะว่าเวลาที่ประชาชนไปถ่ายภาพ
แล้วมันทำให้เห็นภาพไม่น่าดูนะฮะซึ่งอาจจะทำให้พุทธศาสนานั้นเสื่อมเสียได้
ล่าสุดนะครับนายคณัชชมคณัชชนศรีเจริญท่านก็เป็นนายอำเภอปากช่องนะฮะ
คือนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปตรวจสอบที่สำนักพรามธรรมโชติรันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพื่อไปจัดระเบียบให้เป็นไปตามศีลธรรมอันงาม
แล้วขอความร่วมมือจากทางเจ้าสำนักเนี่ยนะครับบอกว่า
ขอให้เบานะฮะบางส่วนที่ไม่เหมาะสมหน่อยได้ไหม
เพราะมีส่วนที่เรียกว่าผู้มากราบไหว้ศิวลึงทั้งเพศหญิงเพศชาย

ที่มีการขึ้นกันเนี่ยว่าเหมือนเป็นเหมือนนั่นน่ะกับอันนั้นน่ะนะ
ผมก็พูดออกไม่ได้หรอก เออนะฮะคือเป็นมวยคู่เอกเอาลงได้ไหม
เขาก็เอาลงให้อืมนะฮะแล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้อะไรเชิงตะกอนเหรอ อะไรอันนี้อะไรเนี่ย
เป็นเหมือนที่ทำพิธีตอนทำแท้งเธอ
เงินทองไหลมาเทมาอยู่สี่มุมเห็นไหม
คุณรู้ได้ยังไง ฉันอ่านเมื่อเช้าฉันฟังข่าวไทยรัฐตอน
เคยไปนอนอยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อหนุ่มกลัวมึงไปนอนก่อนนะอย่าพูดเยอะถ้าใครนอนก่อนเดี๋ยวจะชนะเนาะ
นี่นะฮะคือด้านแม่พรามเนี่ยเขาบอกว่า
การที่มีผู้ศรัทธาเข้ามากราบไหว้บูชาศิวลึงนะของ
เพศหญิงและเพศชายเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่แปลก
และมีชื่อด้วยนะ มีชื่อนะซิวรึงนี่พ่อใหญ่
ส่วนกี กีทองเรียกว่าแม่ใหญ่ ธรรมโชติฮิรันเห็นไหมล่ะ
การวัดระดับวาสนาคนด้วยตัวเลขหนุ่มโอ้โหเดี๋ยวนี้เขาวัดวาสนาได้แล้ว นี่นี่
นี่นี่เห็นไหมล่ะ อ่า เนี่ยนะครับคือ
มีคำสอนนะบอกให้เพศหญิงเนี่ยต้องให้ความเคารพสามีที่เป็นเพศชาย
ถึงแม้ว่าปัจจุบันทั้งหญิงชายจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันก็ตามแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้เลื่อมใส
เข้าร่วมทำพิธีสะดอกเคราะห์ต่อชะตาจำนวนมาก เนี่ยนะครับตอนแรกบอกว่า
เขาเลิกทำพิธีไปสักพักนึงแล้วแต่ว่ามีหญิงที่เหมือนกับไปทำแท้งมาเนี่ย
อยากจะมาสะดอกเคราะห์มาอะไรอย่างเงี้เขาก็เปิดให้ทำอะไรอย่างเงี้ย
ประตูของการเกิดลูกไม่มีสิ่งนี้เกิดไม่ได้
พวกเธอคนที่เข้าไม่ถึงศีลถึงธรรมก็ไม่เข้าใจหรอกลูก
แล้วแม่เป็นคนชัดเจนลูกศิษย์แม่จะรู้เลยแม่เป็นคนชัดเจน
ใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่ และไม่เกรงใจใครทั้งนั้นถ้ามันไม่ถูกต้อง
ก็คือยืนยันว่าไม่ได้มีการสอนให้มีการกราบไหว้แน่นอน
ไม่ลูก อันนี้แม่บอกให้รู้ว่ามันเป็นปากประตูของการเกิด
แล้วอยู่ที่อำเภอปากช่องใครอยากจะมาชมก็มา
ปากประตูของการเกิดและอยู่ที่ปากช่องใครอยากจะมาดูก็มา ปากช่องด้วย แต่เป็นปากประตูของการเกิด นางกล่าวอย่างนั้น ปากช่องด้วย ค่ะ แล้วปาก ประตู อ่า อื ม
นี่ไง อ่าไหนไหน เห็นไหมเขาเรียกเบอร์เบอร์นั่นน่ะเห็นไหมล่ะ นี่ไง มวย คู่เอกของโลก
เออนะแต่ว่าจริงแล้วเป็นกีนะเป็นทองนะ
ไม่รู้เขาปิดทองหรือเขาอะไรมัน เป็นมวยคู่เอกของโลก
เพราะมันเป็นประตูแห่งการเกิดแล้วก็อยู่ที่ปาก อันนี้ปลดไปแล้วปลดไปแล้ว
ท่านในอำเภอปากช่องเขาบอกขอได้ไหม เนาะตรงนั้นก็เกี่ยวกับว่าเขาบอกตามความเชื่อ
วันนี้ฉันนั่งดูไทยรัฐตอนเที่ยงเขาบอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับความเชื่อ
ส่วนใหญ่ฉันดูไทยรัฐกับช่องสามของเธอเนาะ

ฉันดูหนกระแสเขาแต่วันนี้ฉันแบบดูเออเนี่ยเห็นเขา

เขาบอกลักษณะเนี่ยเหมือนคนไปทำแท้ง
คนทำแท้งแล้วเป็นการปลดปล่อย
แล้วแบบว่าเหมือนแบบว่าเนื่องจากว่าไปทำแท้งมา

ไม่รู้กูยังไม่เคยไปสำนักเขา เดี๋ยวฟัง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
แม่เป็นคนตรงลูก แม่เป็นคนตรง
กีเนี่ยใหญ่กว่าไดโนเสาร์ให้รู้
แมวสาวตัวเล็กไปเลย นู่นตัวเล็กไปเลย

ไดโนเสาร์ตัวเล็กอ๋อคือเพิ่งคิดได้
ก็นั่นก็ไดโนเสาร์ตัวเล็กอะตัวเล็กกับกีไงกีอยู่ข้างๆนี่ก็
ไดโนเสาร์ก็ต้องออกจากตรงนั้นมา

เขาเป็นแบบว่ารัฐธิความเชื่อ
ดังนั้นอย่างที่ขึ้นป้ายเมื่อกี้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิ

นอกเหนือจาก ประหลัดขิกแล้ว

ทำไมของเพศหญิงเป็นเพศแม่เนี่ย
คนก็ต้องกราบไหว้เพราะเป็นของแม่

เขาก็เลยแบบเหมือนกับเป็นคิดมาแล้วให้ดูนั่นน่ะ

กีทองคำอะไรมันไม่มีเนาะ
อันนี้เขาอาจจะปิดทองหรือเปล่าหรือเป็นสีทอง
ไม่มันมีโยเนียอะไรมันมีเมื่อก่อนมี

ถูกเขาต้องเอาไปวางคู่กันหรืออะไรอย่างนั้นมันมี

พี่ชูชัยเนี่ยเขาจะชำนาญเรื่องพวกนี้
เขาซื้อแต่สิวลึงเต็มบ้านเลยไหม

ที่เขาสร้างที่ต่างจังหวัดสมุทรสงคราม

แกไว้เก็บศิวลึงอย่างเดียวแล้วมีของเก่าแก่อะไรเก็บไว้
ไปหมดเลยอืมนะแต่ว่าธรรมดาถ้าเป็นประหลัดขิกหรืออะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเนี้ยเวลาออกทีวีก็ ปกติไม่ต้องเบลอแต่ทำไมเป็นกี ปกติ ไม่ฉันว่ามันเกิดจากป้าย ไม่แต่เมื่อกี้กีก็เบลอ อันข้างหน้าที่เขาถ่ายก็เบลออยู่

แต่ว่าเวลาที่แบบไปจับพวกแบบ

เออใช่มีคน ทำไมสองมาตรฐาน หรืออันนั้นแบบเห็นบ่อย
อันนี้ไม่ค่อยมีเห็นเห็นแบบนี้ก็เลยเบอร์ เออก็ไปหาดู
จากติ๊กต๊อกเอาแล้วกัน เนาะ อืม เนี่ยนะ
เดี๋ยวนี้คนถ่ายติ๊กต๊อกมากกว่าเราแล้วมั้ง

อย่างเช่นอะไรพวกเหล้าผลไม้อะไรอย่างเงี้นึกออกปะล่ะ

ทั้งที่มันคงมาดูปุ๊บคงไม่อยากกินเหล้าเดี๋ยวนั้นหรอกมั

มีการทลายขบวนการขนคนจีนทุนสีเทาเนี่ยนะคะ
ไปตั้งฐานเป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์อยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านค่ะ

ท่านก็มีการแถลงผลการจับกลุ่มนะคะ
ขบวนการลักลอบคือมีการนำคนต่างด้าวสัญชาติจีน
หลบหนีเข้ามาในราชนาจักรไทย
ก็คือสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงแล้วก็สพพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลรัชธานี
เขามีการจับกลุ่มผู้ต้องหาคนไทยหนึ่งคนค่ะ
หลังจากลักลอบนำพาคนจีนนะคะสัญชาติจีน
จำนวนสามคนเข้ามาในราชนาจักรไทย
หลังจากนั้นก็มีการสืบสวนขยายผล
กระทั่งสามารถที่จะจับกลุ่มผู้ร่วมกระทำความผิดได้อีกสองคน
ก็คือในเบนส์นะคะอายุสามสิบเอ็ดปีแล้วก็ในจุ่นคนนี้อายุสามสิบห้าปี
ซึ่งพลตำรวจโทสมประสงค์เขามีการเปิดเผยว่าบุคคลกลุ่มนี้ค่ะ
เขาร่วมการกระทำความผิดแบบเป็นขบวนการเลย
มีการแบ่งหน้าที่กันทำในแต่ละขั้นตอน
เริ่มจากขั้นตอนเรื่องของการติดต่อกับในหน้าชาวลาวก่อน
เพื่อที่จะจัดหาชาวจีนที่ต้องการลักลอบข้ามชายแดนเข้ามาในไทยเนี่ย
เข้ามาทางช่องทางธรรมชาตินะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ตะเข็บชายแดนไทยสปปลาว
จัดหารถยนต์เพื่อที่จะลักลอบนำคนจีนเนี่ยไปส่งยังพื้นที่ทางตอนเหนือของไทยโดยเฉพาะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
แล้วก็มีการลักลอบข้ามชายแดนไทยออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านอีกทีหนึ่ง
ซึ่งการเดินทางในแต่ละครั้งเขาจะใช้รถยนต์อย่างน้อย สองถึงสาม คันด้วยกัน
ทำหน้าที่เป็นรถยนต์สวนล่วงหน้ารถยนต์ขนคนจีนแล้วก็มีคันปิดท้ายเพื่อที่จะส่งความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ให้ทุกคันทราบ
ตลอดระยะเวลาการเดินทางไปส่งคนจีนยังจุดหมายปลายทาง
ผู้ร่วมกระทำความผิดดังกล่าวส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเครือญาติแล้วก็คนในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ
ก็เลยมีการวางแผนติดตามจับกลุ่มด้วยการสะกดรอยแล้วก็ติดตามรถยนต์ของกลุ่มขบวนการจนไปถึงจุดบริการประชาชนเนี่ยค่ะ
จุดบริการประชาชนตำรวจทางหลวงทรัพย์ไพวันจังหวัดพิษณุโลก จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดเขาให้การรับสารภาพ
แล้วก็ได้มีการจับกลุ่มคนสัญชาติจีนสามรายนะคะ
และคนสัญชาติคาซักสถานอีกหนึ่งราย
ในข้อหาที่เป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามา
แล้วก็อยู่ในราชนาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีการนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งกลุ่มผู้ต้องหาคนไทยทั้งห้าคน
ที่มีความเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาคนไทยทั้งสามคน

คือส่วนบุคคลสัญชาติจีนสามคนและคาซักสถานหนึ่งคน
เขาให้ข้อมูลบอกว่าจะถูกพาไปยังพื้นที่ภาคเหนือ
ซึ่งก็เช่นเดียวกับกลุ่มบุคคลสัญชาติจีนสามคน
ที่มีการจับกลุ่มไปก็คือเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันแต่รอบนี้ก็คือมีการไปจับกลุ่มได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่แหละเป็นแหล่งของคอร์เซนเตอร์แล้วก็เรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติทั้งนั้นเลยค่ะ
ก็คืออยู่รอบด้านไงแต่ว่าก็จะมีแบบพื้นที่เส้นทางของเมืองไทยที่แบบมีการลักลอบเข้ามาแล้วก็ออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ชาติ ก็คือ ตามตะเข็บชายแดนทั้งหลายอะ เนาะ ไปอีกหนึ่งเรื่องฮะ ใช่ถูกต้อง อืม อืม
แงดราม่าลงโทษตำรวจให้ถอดเสื้อตากแดดเนี่ย
คือเขาบอกมันไม่ได้รุนแรงขนาดที่แบบว่าเป็นดราม่าขนาดนั้นหรอก
เขาลงเรื่องราวร้องทุกข์จากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สุไหงโกรกจังหวัดนราธิวาสนายหนึ่งเนี่ย
นี่ถูกลงโทษด้วยการถอดเสื้อ
ถอดเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้ายืนตากแดดจำนวนสิบสี่นาย
โดยเหตุเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภาคมฮะ
บางคนเขาบอกว่าโดนแดดมันก็มีรอยไหม้อะเนาะ
บางคนมีตุ่มผู้พองด้านหลังด้วยจากอะไร
ไปนอนคว่ำนอนคว่ำนอนคว่ำคว่ำหน้าน้อง รวมถึงมีคนเนี่ยเป็นลม

ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเรานะฮะเดินทางไปที่สถานีตำรวจสุไหงโกรก
พบกับจ่าสิบตำรวจอดีศรสุขนวลผู้บังคับการหมู่งานป้องกันและปราบปราม
ซึ่งเป็นหนึ่งในตำรวจสิบสี่คนที่ถูกลงโทษ
เขาเปิดเผยอย่างนั้นฮะว่าวันนั้นเนี่ยการลงโทษมีแค่ให้ยืนตามระเบียบพัก
ยืนท่าตรงซึ่งแต่ละท่าเนี่ยให้เปลี่ยนท่าราวหนึ่งชั่วโมง
คนสั่งก็ไม่มีการแตะเนื้อต้องตัวกันเป็นอย่างไร
ส่วนข่าวที่ออกไปว่ามีการเป็นลมยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ
ด้านพันธุ์ตำรวจโทคำพันธ์แสนทวีสุขรองผู้กำกับการสอบสวน
หัวหน้างานสอบสวนกล่าวว่าข้อเท็จจริงจากการลงทันของผู้บังคับบัญชาเนี่ย
เนื่องจากมีข้อบกพร่องต่อระเบียบหน้าที่เป็นเนื้อหาของทางราชการฮะ
จึงมีการตักเตือนเนื่องจากเราพยายามทำให้ภาพรวมเนี่ยมันดี
เพื่อให้มาตรฐานของการปฏิบัติงานเนี่ยมันทำร่วมกันก็ต้องรับผิดชอบแบบว่าร่วมกัน
ซึ่งเมื่อถูกลงทันก็ต้องเป็นไปตามระเบียบนะไม่มีอะไรรุนแรง
และที่ว่าไม่สบายถึงกับเป็นลมนั้นตนก็เป็นคนควบคุมการปฏิบัติอยู่
ขอฟังเสียงสักนิดหนึ่งฮะอ๋อไม่มีเสียงเนอะโอเค
แค่ให้ยืนถอดเสื้อตากแดดอย่างนี้จริง
มาข่าวใส่ไข่กันต่อ คุณหนุ่มถ้ากรุณาสนใจสคริปต์นะคะอย่าเล่นโทรศัพท์ เห็นนั่งกดใจเลย บ้า ไป มด
คุณไหม อะไรอะไรเมื่อกี้อะไรนะ เออ บั้งไฟตะไลกัน พ่อมดดำแคร์
โฆษณาอะไรอยู่ดีก็พูดถึงบั้งไฟ
ต้องอ่านข่าวบ้างไฟตะไลยี่สิบล้านนี่ไง อะไร

คอลลาเจน ดีมาก อ่า คอลลาเจนอะไรนะ

ผสมไป เพราะว่ามดดำแคร์คุณ แต่ไม่เคยแคร์กูเลย
แคร์คุณไง แคร์คุณ บ้า เอ้าวินาทีระทึกนะฮะ
บ้างไฟตะไลยี่สิบล้านระเบิดกลางอากาศ
ลองไปดูหน่อยเขาบอกกลายเป็นเรื่องที่ถูก
นี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วหมุนหมุนหมุนปุ้ง ดูสิ ปุ้ง
ยี่สิบล้านเหรอ ยี่สิบ นี่ยี่สิบล้านเลยเหรอ
ยี่สิบล้านทำอะไรวะ ฮะ ใช่เหรอ อืม เขา ชื่อ เป็น ชื่อเรี
สิบล้าน ไม่ใช่ราคาเขาชื่อยี่สิบล้าน ไม่ใช่ราคา
ว่าแค่นี้ ยี่สิบล้าน เขาบอกว่า สิ่งที่ไม่คาดฝันนะฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่กุชินาราย นะครับ
ก็คือชาวบ้านทุกตำบลในพื้นที่นะเขาไปร่วมงานกัน นะฮะ
ไปร่วมชมงานแห่บั้งไฟตะไลล้าน แต่แล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นนะฮะ
เพราะหลังจากจุดชนวนไม่นานบั้งตะไลกว่ายี่สิบล้าน
ที่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่เขาบอกบั้งไฟตะไลกว่ายี่สิบล้าน เขาชื่อยี่สิบล้าน
ยี่สิบ ล้านนัดใช่ไหม อะไรวะบั้งไฟตะไลกว่ายี่สิบล้าน อ๋ อ นี่ดู จากภาพโดรนภาพโดรน
ผู้จัดต่างคาดหวังเอาไว้ ก็แตกกระจาย เนี่ยฮะ
แตกกระจายกว่าร้อยเมตรชาวบ้านนี่วิ่งหนีตายกันนะฮะ
ล่าสุดครับ ชาวกุดว่าท่านหนึ่งเปิดเผยถึงเหตุ
ของการแตกของบั้งตะไลครั้งนี้บอกว่าเนื่องจากปีนี้เนี่ยเป็นปีแรก
ที่ได้จัดทำบ้างตะไลยี่สิบล้าน จึงอาจจะเกิดจากหลายปัจจัย
ทั้งการเปลี่ยนสูตรของดินประสิวที่คิดค้นขึ้นมาใหม่
แล้วก็วัตถุดิบเดิมที่ใช้ทำดินประสิวมันขาดตลาดแล้วราคาเนี่ยมันสูงขึ้นกว่าเท่าตัว
รวมไปถึงเรื่องของสภาพอากาศที่ตอนนี้ อุณหภูมิสูงมาก
ก็อาจจะเป็นสาเหตุของการที่ทำให้การแตกของบั้งตะไลในครั้งนี้
ถามสาเหตุที่แท้จริงกับทางทีมงานของทางฝั่งของค่ายบั้งไฟตะไลล้าน นะก่อนจะทราบข้อมูลว่าค่ายสิทธิ์ช่างแดงร่วมกับค่ายไฟปลายฟ้าจัดทำบั้งไฟตะไลยี่สิบล้านบั้งนี้ขึ้นมา
โดยใช้สูตรใหม่ที่คิดค้นและทดลองทำบั้งไฟเล็ก ซึ่งตนเองเนี่ยนะฮะ
จะนำข้อผิดพลาดไปแก้ไขรับประกันได้ว่าปีหน้า
บ้างไฟตะไลยี่สิบล้านจะถูกทำขึ้นมาอีกทุกท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่สวยงามอย่างแน่นอน
ใครจะไปอยู่ปีหน้า ไม่กลัวเหรอ ก็อาจจะ มันเป็นประเพณีขอฝนนะ
มันเป็นประเพณีของเขา นี่ขึ้นไปได้ไม่นานเนอะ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
ที่เขาเชื่อกันนะเขาบอกว่าตอนเนี้ยประเพณีเหล่านี้ก็ต้อง เขาเชื่อว่าอย่างนั้นแต่ตอนเนี้ยก็เขาขอให้หยุดแล้วล่ะเมื่อก่อนคนอีสานเขาต้องยิงหมดเลยนะ คน ดังนำทางใช่ไหมว่ามัน ใช่ไหม

การแบบนำทาง วิญญาณอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แล้วคุณเคยได้ยินไหมคุณเคยตามไปไหมล่ะ นำทางวิญญาณก็รอหนุ่มตายกูจะจดให้ฉันจะขอทำ ไม่ใช่ เดี๋ยวฉันจะขอกรณีพิเศษถ้า ผมคิดว่าคุณเคยตาม ตามเสียงไหม
หนุ่มตายคุณจุดใหญ่เลยนึกออกปะล่ะ นำทางจะได้ไปสู่ทางที่ดีนะเข้าใจไหม หลายนัดด้วยอย่างเงี้ยเหรอพี่นะ

ฮะมีอีกเหรอ อ้าวคุณแซนก็ฟ้อง อันนี้คุณแซนฟ้อง
วันนี้แซนก็พร้อมทนายฟ้องสารเรียกค่าเสียหายแม่แตงโมหมินประมาทเนี่ยห้าสิบล้านบาทเหมือนกัน
เพราะแม่ไปเสียเขาก่อนไปฟ้องเขาก่อนเขาก็ฟ้องกลับมาราคาเดียวกัน
ตักนะฮะคุณพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ทนายความส่วนตัวพร้อมด้วยแซนวิสาพัฒน์เนี่ย
เดินทางมายังศาลจังหวัดนนทบุรี
เพื่อให้ศาลเนี่ยไต่สวนหลังจากยื่นฟ้องนางพนิดาสิริยุทธโยธิน

ว่า หมินประมาทด้วยการโฆษณาฮะ
โดยแซนก็เปิดเผยว่าเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
คุณแม่และที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายอีกสอง
คนได้นำเอกสารมาแจกจ่ายกับ นักข่าวหรือสื่อมวลชน ในชั้นศาลหน้าศาลเลย
โดยกล่าวว่าตนเนี่ยไปข่มขู่พยาน และขอให้ศาลเนี่ยเพิกถอนการประกันตนในชั้นศาล
ก็ยังงงอยู่ว่าไปยุ่งเหยิงอะไรตนจึงต้องดำเนินการตามกฎหมายเพื่อมอบหมายให้ทนายความส่วนตัวเนี่ย
ฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายเป็นเงินห้าสิบล้านบาท หลังที่ศาลได้ตัดสินคดีของปอกับโรเบิร์ตไปแล้ว
ก็รู้สึกว่าสารยุติธรรมแล้วส่วนพวกตนในฐานะจำเลยในคดีที่เหลืออีกสี่คนนะฮะ
ก็ขอยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรประมาทต้องปล่อยให้เป็นดุลยพิษของศาล
เรื่องค่าเยียวยาที่คุณแม่พยายามจะมาเรียกร้องจากจำเลยทั้งสี่คนเนี่ยคุณแม่เอาเหตุผลและเอาสาเหตุอะไรมาเรียกร้อง
ทั้งทั้งที่พวกตนทั้งสี่คนอะไม่ได้ทำอะไรผิด ก็ผู้สื่อข่าว
ก็รายงานว่าทนายพรศักดิ์นะฮะพร้อมแซนเนี่ยก็ลงมาจากศาล
กล่าวว่าทนายจำเลยที่หนึ่งของคุณแม่ติดว่าความไม่สามารถเดินทางมาศาลได้
ส่วนจำเลยทนายที่สามป่วยติดโควิด
จึงมีหนังสือแนบมาทางศาลซึ่งฝ่ายโจทย์ก็ไม่ได้คัดค้าน
แล้วก็ได้เลื่อนการพิจารณาไปนู่นเลยสี่กันยายนเลย นะฮะ อืม
มีเรื่องราวของทนายพัฒน์นะคะอดีตที่เคยเป็นทนายของคุณแอม
สายนายค่ะก็เรียกว่าโดนด้วยทางกองปราบเองเขามีการเรียกนะคะ
ทนายพัฒน์ไปรับทราบข้อหา เรื่องที่จะช่วยแอมเนี่ยอำพรางเรื่องของ
หลักฐานต่างต่างคือเขามีการติดต่อไปยังทนายพัฒน์นะคะ
ทนายของคุณแอมเพื่อที่จะให้เข้ามารับทราบข้อเก่าหาตามความผิด
มาตรา หนึ่งแปดสี่ ช่วยเหลือผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษหรือให้รับโทษน้อยลง

คือหลังจากพบพยานหลักฐานว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
ว่าอยู่เบื้องหลังการจัดส่งกระเป๋าแบรนด์เนมอะค่ะแล้วก็ทรัพย์สินของคุณก้อยเนี่ย
ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญไปให้กับนางสาวแก้วก็คือเป็นพยานอีกคนนึง
เพื่อที่จะอำพรางหลักฐานทางคดีซึ่งพนักงานสอบสวนมีการพูดคุยกับ
แอมนะคะคือทนายพัฒน์ในเบื้องต้นเขาบอกว่าทางเจ้าตัวเนี่ย
ให้ความร่วมมือตอบรับว่าจะเดินทางมารับทราบข้อเก่าหาในเวลา สิบเก้านาฬิกาวันนี้
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าไปที่กองปราบ
ทุ่มหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเขาเขาสงสัยใช่ไหมพี่แอบพี่หนุ่มว่า ทำไม ครับ
เสพเหมือนมียาเสพติดผสมอะไรอย่างเงี้ย
นี่กองปราบก็เรียกไปรับทราบข้อหาเรื่องนี้
คุณอย่าไปพูดนั้นมากเขาไล่ฟ้องหมดแล้ว
อืม เอาหนุ่มกูไม่ไหวกูไม่ขึ้นแล้วนะสาม

ไม่เห็นฉันเห็นเธอนำเสนอใหญ่เลย
ฟ้องทำไมอะเธอ ก็ไม่รู้เขาอะก็ล่าสุดเนี่ย
แล้วก็มีฟ้องคุณระพี อ่าฟ้องคุณระพี ต่างๆประมาณนั้นแหละ อืม
คุณผู้ชมยังจำเรื่องราวของหลวงพ่อสง่าได้ไหมคะ

คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีชาวบรูไนมาที่แบบไปเจิมมือเจิมโฉนดเจิมต่างๆแล้วปรากฏว่าโฉนด ขายได้ ที่บอก ขายได้เป็น

เขาบอกผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบสี่เป็นเจ้าของร้านป้ายแห่งหนึ่งในระยอง
เขาเดินทางไปที่วัดเขาไม้แดงที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เพื่อที่จะทำพิธีเรื่องของการเจิมมือกับหลวงพ่อสง่านี่แหละค่ะ
เนื่องจากว่าช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมาเนี่ยร้านเขามีปัญหา
เขาก็เลยไปหยิบยืมแล้วก็กู้เงินมาจำนวนหกล้านบาท
จนกระทั่งเจ้าหนี้เนี่ยค่ะเขาเริ่มมาทวงเงินตัวเขาเองเขารู้สึกเครียดมาก
แล้วก็พยายามที่จะหาทางออกหลายอย่าง
จนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเขาเห็นข่าวที่อย่างที่บอกไปค่ะชาวบูไน
ไปเจิมปุ๊บแล้วปรากฏว่าขายที่ดินได้ปั๊บ เขาเกิดความศรัทธาไปกับลูกสาวเขาเลยค่ะ
เดินทางไปทำพิธีเจิมมือแล้วก็นำโฉนดที่ดินที่เป็นในหน้าขายเนี่ย
เอาไปให้เจ้าอาวาสทำพิธีด้วย คือจากนั้นเนี่ยเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดค่ะ
หลังจากกลับไปก็มีนักลงทุนติดต่อมาขอซื้อที่ดินจำนวนสี่สิบเจ็ดไร่
ราคานั้นก็คือ๑๘๐ล้าน

เขาเอาไปขายอันนี้ได้เพราะจริงเขาพยายามจะแบบขายมาก่อนหน้านี้แล้วเขาไม่มีอะค่ะ
ปรากฏว่าอันนี้เขาขายได้ตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นในหน้าไงพี่

เขาได้ค่าในหน้าเนี่ยเจ็ดล้านบาทอะค่ะ
ไม่มีใครอยากจะเก็บโฉนดเลยเหรอลูก เก็บกันไว้หน่อยเนาะ อืมเขาก็เลย
อันนี้เขาก็เลยปลดได้นะคะปลดหนี้ปลดสินได้แล้วก็ยังมีเงินเหลืออีกจำนวนนึงด้วย
พอเขาติดหนี้อยู่ประมาณหกล้านเนี่ยเขาได้ค่าในหน้ามาเจ็ดล้าน
ทีนี้เขาก็เลยเดินทางไปกับลูกสาวเพื่อจะให้หลวงปู่เนี่ยหลวงพ่อเนี่ยเจิมอีกครั้งหนึ่ง
รวมถึงบอกเคล็ดลับในการเป็นนายหน้าขายที่ดินด้วยบอกว่าต้องมีความซื่อสัตย์ต่อเจ้าของที่ดินที่ตกลงราคากับนายหน้าเอาไว้
แล้วก็ไม่มีการบวกราคาขายที่ดินเพิ่มจากเจ้าของ
และให้เลือกขายเฉพาะที่ดินที่เป็นมรดกที่ทายาทอยากจะขายเท่านั้น

เขาเนอะ อ่าว่าเขาจะแบบเลือก เจ้าไหนมาที่เขาจะแบบเอาที่ดินเขาไปขายให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเองคือเป็นนายหน้าใช่ไหม
แต่ทำยังไงให้ที่ดินของคนที่จะขายขายได้เอาไปเจิม

รอไม่รู้กี่ปีแล้ว

ชม พักสักครู่เดียวค่ะ
กำลังกลายเป็นประเด็นเนื่องจากว่าโอ้โหเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนอะ
คนมีความสุขมากกับทิมพิธากับแอปเขาบอกว่าไปเจอกันงานอะไรนะ
ก็พาเด็กไปดูอะ เนาะก็เป็นภาพเฟรม อ่า ใช่
ร่วมเฟรมระหว่างคุณแอปอันนี้คุณเต้นะคะไม่ใช่คุณเต้ไปด้วยคุณเต้ไปด้วย
มีดาราหลายคนคนเด่นคนดังไปกันหลายคนงานเนี้ย น้องพี่พิมใช่ไหม
แล้วก็น้องปีใหม่แม่ ที่จริงเขาเจอกันตั้งแต่เด็กแล้วนะ
คู่เนี้ยอืมเขาเจอตั้งแต่เด็กเด็กเลยคุณแอฟทักษะกับคุณทิมพิธาเนี่ย
หลังจากเจอกันที่คอนเสิร์ตออเครสต้าแต่ระหว่างที่แฟนคลับกำลังกรี๊ดอยู่ว่าอุ้ยจิ้นจังเลย
พิธากับเออ คุณแอฟ ก็มีชายปริศนาขึ้นมาหนึ่งคน พี่แอฟ อืม อืม
ที่เดินมาถือผ้าเขาเรียกว่าผ้า ผ้าห่มเหรอ ผ้าคลุมไหล่อะ ผ้าคลุมไหล่
ก็คือคุณนนกุลชานนท์ก็มาดูด้วยแถมยังมีการถือผ้าพันคอให้กันอีกด้วย
ล่าสุดคุณแอปเขาเปิดเผยที่นี่แล้วนี่ใช่ไหม ใช่ใช่
มีคนถามแอปเหมือนกันนะก็ให้ทุกคนลงให้จบก่อน
มันแรงเกรงใจเขานะฮะอยากลงเพื่อแสดงความยินดี

คุยกันปกตินนเป็นสิทธิ์
เก่ามหิดลเขาก็เป็นคนจัดบัตรให้

ทีมไปเจอที่นู่นแต่รู้ล่วงหน้า
แล้ววันสองวันว่าคุณทิมเขาจะพาพี่พิมไปด้วยกับทิมก็คุยกันปกติ
ไม่ได้เจอพี่พิมมานานแล้วถามว่าจะได้เจอกันอีกไหม
ก็ตามธรรมชาติเดี๋ยวให้ปีใหม่ตอบในกรณีผ้าคุมไหล่
คือเขาถามว่าทำไมต้องมาถือผ้าคุมไหล่ให้
เดี๋ยวให้ปีใหม่เป็นคนตอบแล้วกัน เขาว่าอย่างนั้น
จริงแล้วผ้าคุมไหล่เป็นของแอปแต่ปีใหม่เขาเอาไปใช้
เรื่องนี้ก็ต้องไปถามปีใหม่แต่นนท์เขาช่วยปีใหม่ถือ
ก็ว่าอย่างงั้นจากการสัมภาษณ์แฟนก็จับพิรุธแอปว่า
มีอึกอักอึกอักเมื่อเวลาพูดถึงคุณนนกุลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่คนเชียร์อัพมากเลยอะ

คนก็แบบอู้แบบว่ายกให้เป็นแบบว่า สตรีเขาก็บอกว่าแบบ
ไม่ต้องต่อคิวแล้วเป็นคนแรกเลยอะไรอย่างนี้
อืมเพราะว่าคุณทิมลงเมื่อประมาณสองวันเนาะแล้วก็ ลงเมื่อคืนนี้ เพราะตอนแรก
ภาพนี้ไงคนก็กรี๊ดวิวกันแต่ปรากฏว่าพอมันมีคลิปน้องนน
ว่าน้องกุลไปอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างนี้
แต่พี่แอฟเขาก็พูดเมื่อเช้าแล้วว่าคือนนกุลเป็นคนแบบ
แล้วเขาเป็นสิทธิ์เก่ามหิดลเขาเป็นคนหาบัตรให้

ใช่ก็เป็นแบบว่าเหมือนคู่รัก
ปีกว่าแล้วอะเขาเล่นมาผ่านมาเป็น

แต่ตอนแรกมันถ่ายคู่กับละครของพี่แอนอะ
แค้นช่องสามแต่เหมือนแค้นจะได้ออนก่อน

สาวรุ่นพี่อะไรอย่างนี้
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่มีเพจอย่างเจ๊มอยร้อยแปดเขามีการเปิดประ
หงายหลังหมดเลยมาไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ปรากฏเป็นเด่นคุณไงแก

พี่มดพูดคำนี้คือตอนก่อนหน้านี้เขาก็มีการทายกันว่า
คู่รักเสียงดีช่วงนี้ไม่หวีดกันเลยเลิกกันแล้วหรือเปล่าใช่ป่ะคะ
ปรากฏว่าไปตกที่คู่ของคุณเด่นคุณกับคุณแกรน
คือเขาตัดสินใจเลิกลากันมาสามเดือนแล้ว
ทีนี้เพจเจ๊มอยเขาออกมาพูดอีกว่า
เดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่คู่นั้น อืม อ๋อเหรอ
เขาบอกว่าแบบไม่ใช่แค่คู่นี้เขาบอกว่า
งานนี้บรรดาลูกเพจต่างแบบหาความสงสัยกันหนัก
มปกับอหรือเปล่าแน่เลยอกับมปป่ะคะ
คือเขาบอกว่าอันนี้คิดว่ารู้แต่จะถูกไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
บอกว่าเสียงดีคู่ไม่ลงรูปคู่มาสักพัก

ก็เลยไม่รู้ว่าคู่ไหนอีกอะมีอีก อ๋อ
หนุ่มว่าคู่ไหนดีคะ ฮะ มีคู่ไหนไหม พี่หนุ่ม ไม่รู้เลยอะ ไม่รู้ หนูก็ไม่รู้ หลังๆเราไม่ค่อยรู้แล้ว
เรื่องพวกนี้เนอะด้วยอายุจริงด้วยอายุที่เราเยอะขึ้นปุ๊บเราไม่ค่อยรู้แล้วเนาะ
น้องเด็กเยอะเลย เด็กดารา ดารา
เยอะมากอะ เยอะมาก งงเลยอะ เยอะมากไม่รู้ใครเป็นใครตอนเนี้ยงงไปหมดเลย
เอ้ามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะหมากนะฮะเขียนถึงณเดชน์
เขาบอกงานนี้มีน้ำตาคลอเลยนะเพราะว่าใกล้จะถึงเลิกดีที่ทางคุณหมากเนี่ยนะฮะ
ต้องเข้าพิธีวิวากับทางคุณคิมเบอรี่แล้วนะครับ
ในช่วงกันยายนกับทางพฤศจิกายนนะฮะล่าสุดนะฮะคุณณเดชน์
ก็ได้โพสต์ภาพการ์ดแต่งงานหมากคิมแล้วก็มีลายมือของหมากเนี่ยแหละฮะ
เขียนไปถึงแบร์บอกว่า คนแรกที่คิดถึงที่กูอยากให้มาอยู่ด้วยคนแรก
ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ทำอะไรด้วยกันมาเยอะและยังไม่ได้ทำอีกเยอะ
มึงสร้างความสุขให้คนรอบข้างเสมอ วันที่กูมีความสุขที่สุด
กูอยากให้มึงเป็นส่วนหนึ่งในความสุขนั้นของกูนะ
กสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ อะเดี๋ยวกลับมาครับ เขาบอกคู่รักคู่นี้พอเปิดตัวปุ๊บโอ้เรียกว่าควงแขนไปไหนต่อไหนคือสวีทหวานมากๆเลยนะคะหลายคน
ก็บอกว่าไปเห็นคุณโต้งทูพีกับคุณพลอยเชอร์แมน
ก็แบบว่าบางวันก็คือแต่งตัวชิว
ไปเดินช้อปปิ้งกันที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ค่ะ
แล้วก็มีโมเมนต์หยอกแซวกันออกสื่อ
เมื่อหนุ่มโต้งได้อวดภาพหวานใจนาทีอุ้มน้องหมาแน่
พร้อมกับแคปชั่นเขียนบอกว่าหน้าและวงเล็บรักเหมือนกันเลย
นี้ทำเอาแฟนจิกหมอนกันไปเลยนะคะ
คู่นี้เติมความหวานให้กันตลอด

เคยมีคนเอามาให้ฉันฉันเลี้ยงอยู่สองวันฉันให้คนอื่น
อื่นไปเลยเนาะ โอ้ แบบนี้เลยป่ะ แต่ตัวนี้มันมีคิ้วอะตัวนี้มันน่ารักมีคิ้วอะดูดิ เห็นไหมมันมีคิ้วมันเหมือนตุ๊กตาเลยอะ อยากได้ เป็นอย่างนี้ เออเออ
อีกหนึ่งคู่เด่นคุณกับน้องแกรนความจริงเลิกกันมาสามเดือนกว่าแล้ว
แต่ทั้งคู่เลิกกันแบบว่าเลิกกันแบบคุยกันอะ
แบบเลิกกันก็เป็นเพื่อนกันคือเขาเป็นแฟนกันมาสี่ปีนะฮะ
ทัศนคติที่ต่างกันไปรวมถึงเป้าหมายก็ต่างกันไป
ก็ทำให้ตอนนี้ห่างกันไปก็คือก็กลับมาเป็นเพื่อน
แล้วก็มีโอกาสจะรีเทิร์นไหมเขาบอกยังไม่สามารถตอบได้
ส่วนตัวนั้นด้วยข้อความว่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ซึ่งก็มีแฟนเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจแล้วก็กบกอดกันอย่างท่วมท้นเลยนี่
พรุ่งพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ก่อนเคารพธงชาติเนาะ
วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
สวัสดีค่ะ